มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มีญาติที่จังหวัดระยองเขาเข้าแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
แค่นิ้วเท้าบวมก็ตายได้นะคะเป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับญาติของเขาที่
อยู่ดีเนี่ยนิ้วเท้าบวมเข้ารับการรักษาพอวางยาสลบแต่กลับไม่ฟื้นแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทางโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าเป็นเพราะผู้ตายเกิดภาวะแทรกซ้อนด้วยโรคประจำตัว
ไม่ได้ตายจากการถูกวางยาสลบแต่อย่างใดนะคะ เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตคือนางวิภารัตน์ทองแท้ค่ะ
ซึ่งเข้ารับการรักษาอาการนิ้วเท้าข้างซ้ายที่บวม โรงพยาบาลบ้านฉางระยอง
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองค่ะ ซึ่งทางแพทย์ก็รักษาโดยการให้รมยาสลบเพื่อผ่าตัด
นางวิพารัฐสลบไปแล้วแต่ว่าไม่ฟื้นและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ญาติเนี่ยยังคงติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดจากความประมาทของแพทย์โรงพยาบาลระยองหรือเปล่า
นางสาววรภาทองแท้ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า
เสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของแม่
เพราะว่าตอนที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านฉาง

พอถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลระยอง
แม่ก็ยังปกติเดินขึ้นรถเองได้
แต่พอเข้ารับการรักษาดมยาสลบ
แม่กลับไม่ฟื้นอีกเลยและเสียชีวิตนะคะ

จะให้เงินเยียวยาจำนวนสี่แสนบาทค่ะ
ฟังเสียงลูกสาวของผู้ตายหน่อยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยคือคือผ่าตัดเสร็จเสียชีวิตหรือว่า
โดนวางยาสลบและเสียชีวิต วางยาน่าจะวางยาดมยาสลบแล้วคืนน็อกไปเลย ไม่ฟื้นไม่อะไรเลย หนูอยู่ แล้วตอนนั้นใครอยู่กับแม่ครับ
กับแม่ตลอดเวลา นายแพทย์สมบูรณ์มะลิขาวรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองค่ะ

บอกว่าผู้ป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรค
เมื่อแพทย์ตรวจพบหนองที่หัวแม่เท้า
ก็ต้องรีบให้การรักษาที่เหมาะสม

อาจจะเข้าสู่กระแสโลหิตได้
จึงแจ้งให้ลูกทราบว่าต้องผ่าตัด
ด้วยการตัดนิ้วเท้าแล้วก็ให้ดมยาสลบ
เมื่อดมยาไปสักพักเริ่มมีความดันตก
แพทย์ก็ต้องกระตุ้นและเจาะนิ้วดูดเอาน้องออก

แต่ต่อมาผู้ป่วยมีอาการไตวายมีภาวะหัวใจไม่ตอบสนอง
จึงเสียชีวิตลงด้วยภาวะแทรกซ้อน
ไม่ได้เสียชีวิตจากการดมยาสลบนะคะ สาเหตุที่ทางญาติติดใจอาจจะมาจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนก็ได้ค่ะ
ตามความต้องการของญาติแล้วค่ะ